คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้ค่ะเรานำเสนอลุงคนหนึ่งค่ะ
หมามันร้องแบบเสียงดังมากมันร้องมันเจ็บมันปวดค่ะ

จนมีคนเนี่ยคือเป็นเพื่อนบ้านแล้วค่ะ
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ตอนนี้เป็นคดีความเรียบร้อยแล้วนะคะ

คือตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคุณลุงคนนี้แล้ว
ชื่อว่าคุณลุงประจักษ์มุ่งสวนกลาง
หรือว่าลุงรัฐอายุหกสิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้าน
ส่วนของกลางไม้ตีหมาเนี่ยตำรวจก็เอาไปด้วยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามลุงรัฐเนี่ย
ทราบบอกว่าได้ใช้ไม้กวาดตีหมาเพศเมียพันธ์ไทยสีขาว

เนื่องจากว่าหมาตัวนี้มันไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ห่างจากบ้านลุงไปสักประมาณ ห้าถึงหก หลังคาเรือน
ลุงก็เลยไปเอากลับมาขณะที่จูงมาค่ะ
ที่คอหมาใช้เชือกฟางผูกอยู่ด้วยนะ
หมามันร้องร้องลักษณะคือเหมือนไม่อยากกลับบ้านมาอยู่กับลุงค่ะ
ลุงแกก็เลยบอกว่าบันดาลโทษะหยิบไม้กวาด
กวาดพื้นนะคะตีเข้าไปที่หัวมันอย่างแรงสามครั้ง
ทำให้หมาร้องเสียงดังจนกระทั่งมีคนถ่ายคลิป
แล้วก็เอาเรื่องราวไปแจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้าน
ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองทราบนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคือไปตรวจสอบแล้วนะคะ
พบอาการหมาคือหมาค่ะหมาตัวนี้
สมองบวมนะคะตัวมันสั่นนะคะตัวมันกระตุกด้วยบางครั้ง
แล้วคือมันได้รับความกระทบกระเทือนทางประสาท
ไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ต้องรักษาตามอาการค่ะ
ช่วงนี้ หมอบอกว่าได้มีการให้ยาลดบวม
ยาแก้ชักยาปฏิชีวนะ
หลังจากที่มีข่าวออกไปนะคะ
หมาตัวนี้ตอนนี้มีคนตั้งชื่อแล้วนะชื่อไข่ขาวตัวมันขาว
มีคนแจ้งความประสงค์ที่จะนำน้องหมาไปเลี้ยงต่อแล้วนะคะ
ส่วนลุงรัฐคนตีหมา
กระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

ในวันพรุ่งนี้ค่ะจะส่งตัวลุงรัฐไปที่สารแขวงจังหวัดระยอง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป